ที่จังหวัดยาลาครับมีสาวคนหนึ่งนะครับ
ไปขุดพบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง
พอเจอแล้วเธอเชื่อเลยมีคนมาทำคุณสัยใส่เธอ แน่ๆ เฮ้ย
ยันและสายสินพร้อมข้อความที่ว่า
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไทยรัฐทีวีต้องมาแล้ว

คือในนั้นเขียนไว้แล้วนะครับบอกว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
กว่าปีกับศัยศาสตร์ที่ถูกฝังอยู่หน้าบ้าน
พ่อมีอาการป่วยไม่ค่อยสบายรักษายังไงก็ไม่หาย
ญาติผู้ใหญ่มาที่บ้านเลยทักว่าบ้านหลังนี้มีของ
พี่สาวขุดเองกับมือเจาะพื้นหน้าบ้านเอง
เจอทั้งตะปูตอกฝาโล กระดูกผีตายโหงและ อื่นๆอีก เฮ้ยอุ้ย
ตามภาพใครอยากดูมาที่บ้านเลยจ้ะ
นั่นคือข้อความที่เขาเขียนเอาไว้ในโพสต์นั้น
ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องลงไปสิครับ
ก็ไหนบอกว่าไทยรัฐทีวีต้องมาก็ไปจริง

ไปพบกับนางสาวไซนับ ฮายีมะแระ
พาทีมงานของเราไปดูร่องรอยของหลุมที่ขุด
เจอสิ่งที่เรียกว่ามนต์ดำทั้งสองจุด
สภาพหลุมถูกปิดเอาไว้แล้วนะ
แต่ว่าได้ทำการขุดไว้แล้วในวันนั้น

หลังจากที่พ่อของเธอเนี่ยซึ่งตอนนั้นอายุหกสิบเอ็ดปี
ป่วยเป็นโรคประหลาดรักษายังไงก็ไม่หายมานานกว่าสิบปี
อยู่มาวันหนึ่งก็มีผู้รู้มาทักว่าอยากไปดูที่บ้าน
แรกพี่เสนับแกก็บอกว่าไม่เชื่อนะ
เพราะว่าไม่ถูกหลักศาสนาไง
แต่เมื่อผู้รู้มาถึงก็ได้ทำพิธีและ

จากนั้นคนในบ้านก็ช่วยกันขุดแต่ก็ไม่เจออะไร
จนผู้ที่ถูกกระทำตามข่าวแจ้งมาแบบนี้ว่าเฮ้ย
มันเหมือนมันต้องล้วงเข้าไปในหลุมลักษณะมันลึกกว่านั้น
เอ้าก็ปรากฏว่าพอล้วงลงไปก็พบกับผ้ายัน

ด้านในมีตะปูและกระดูกคนตายด้วย

คือการค้นพบในครั้งนั้นก็ทำให้คนตกใจเลย
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอเล่าให้ฟังอีกนะว่าคุณพ่อเนี่ยที่ป่วยด้วยอาการประหลาด
คือลักษณะจะเหมือนเด็กที่ร้องงอแงตลอดเวลา
เป็นแบบนี้มานานสิบปีไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลยว่า
มันเกิดอะไรขึ้น
แล้วตัวเธอเองก็บอกว่าจริงตัวเธอไม่เคยเชื่อเรื่องศัยศาสตร์อะไรทำนองนี้ด้วยซ้ำ
ส่วนสิ่งของที่เป็นมนต์ดำที่ขุดพบก็ได้นำไปประกอบพิธีเผาทิ้งไปที่เรียบร้อยแล้ว
เราลองไปฟังเสียงของคุณไซนับกันนะครับ
มาชี้จุดอะคือจุด สองจุดคือลึกมากแล้วแล้วก็ไม่เจอ
แล้วก็เขาบอกว่าให้คนที่ถูกกระทำ คนที่ถูกกระทำนี้แล้วก็แม่เราแหละมา
พอแม่เรางมงมมือลงอะคือพร้อม คือคือถือแม่เหล็กอะในมือค่ะแม่เหล็กในมือ
แล้วก็ของนั้นก็ ขึ้นมาติดมือค่ะคือติดมือแล้วก็ติดมือแม่จนแม่แบบตกใจอะ อ๋อ

ส่วนคนนี้นะครับนายอิลาไซนะครับซึ่งเป็นน้าชายเนี่ยเขาก็บอกว่าตามหลักของศาสนาอิสลามแล้ว
ไม่มีความเชื่อเรื่องของการ ทำศัยศาสตร์มนต์ดำเพราะว่า ผิดหลักศาสนาอิสลามนะครับ ใช่ค่ะ อืม
สำหรับผู้ที่ทำคุณสัยเนี่ยศัยศาสตร์พวกนี้ถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงนะ
ยังไงก็ขอให้เลิกทำพฤติกรรมแบบนี้เถอะแต่เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้ฟังนะครับ อืมขนลุกเหมือนกันนะ
ฟังแบบนี้แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะ